อาจารย์จักรค่ะ อาจารย์เอาจริงนะในส่วน สี่ห้า ปีที่ผ่านมา
คือเวลามีรัฐประหารมันก็จะมีอยู่ สองสาม เหตุผลหลักนะคะที่มักจะมาเรื่อยๆ
ทีนี้เรื่องของความปรองดอง แก้ไขความขัดแย้ง หรือแม้กระทั่งกลับสู่ประชาธิปไตย
อาจารย์จักรมองยังไงว่า ยี่สิบสี่ มีนาคมพอข้ามไปแล้วประกาศคะแนนแล้วเนี่ย
มันได้จริงไหมคะ สามสี่ เรื่องใหญ่ๆพวกนี้ค่ะ
คือต้องย้อนกลับมาว่าจริงๆแล้วเวลาเราพูดอะไรกันขึ้นมา
ในกรณีที่การรัฐประหารเนี่ย ทั้งที่เกิดการรัฐประหาร
แต่เรามักจะบิดคำว่ารัฐประหารกลายเป็นคำว่าเผด็จการ
ซึ่งความจริงเป็นน่าสนใจนะผมว่าในนัยยะสองอันนี้นะฮะ
รัฐประหารคือการยึดอำนาจ เผด็จการอีกแบบหนึ่ง
เอาละแล้วก็มีการแบ่งซีกกันเลยครับ
ฝ่ายประชาธิปไตยบ้างฝ่ายเผด็จการบ้าง
คำถามที่ผมคือเมื่ออยู่ในภายใต้กฎหมายเดียวกัน
ในการที่จะมาลงสมัครแข่งขันกันภายใต้กฎหมายเดียวกันระเบียบเดียวกัน
มาจากการตั้งพรรคการเมืองเหมือนกันเหตุไฉนจึงแบ่งเป็นขั้วกันแบบนั้นล่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่า
ณวันนี้มันไม่ใช่กรณีที่บอกว่าฝ่ายเผด็จการหรือฝ่ายประชาธิปไตย
ผมกลับมองว่าทุกฝ่ายมันก็เป็นประชาธิปไตย
แต่เป็นประชาธิปไตยที่ยกย่อง อะไร
อย่างพรรคของของของโทษทีพรรคอื่นจะว่ายังไงก็ตามนะฮะ
อย่างพรรคผมก็ชัดเจนรวมพลังประชาชาติไทยชัดเจน
เวลาถามว่าจะสนับสนุนของใครจะสนับสนุนใครเป็นนายก
เราก็ตอบมาตลอดเวลานะครับว่าจริงๆเราตอบไม่ได้หรอกว่าจะสนับสนุนใคร
เราอาจจะยังไม่ชัดเพราะยังไม่รู้เลยว่าใครจะได้คะแนนสูงสุด
แต่เราตอบได้ว่าเราจะไม่ร่วมมือกับใคร
เราตอบมาตลอดเวลาผมก็ตอบมาตลอดเวลาว่า
เราจะไม่มีวันร่วมมือกับพรรคที่อยู่ในระบอบทักษิณ
ไม่ว่าจะมีชื่อไม่ว่าจะเปลี่ยนโลโก้อย่างไร
เราก็ไม่ร่วมมือด้วยอันนี้ชัดเจนครับ อืม
ตอนแรกจะไม่ถามพอยิ้มถามดีกว่าค่ะ
คุณจตุพร ตกลงเพื่อชาติเนี่ยเพื่อทักษิณหรือเปล่าคะ
คืออย่างนี้ครับ ผมก็เพิ่งเคยได้ยิน
ว่าคำว่ารัฐประหาร ไม่ใช่แปลว่าเผด็จการ
ส่วนเพื่อชาติเพื่อทักษิณหรือไม่นั้น
ผมตอบอย่างนี้ว่า พรรคเพื่อชาติมีหน้าที่อย่างเดียว

และปฏิเสธเผด็จการโดยสิ้นเชิง
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ใครก็ตามที่สนับสนุนเผด็จการ
จะอธิบายอย่างไรก็ตามนี้เนี่ย
ภายใต้กติกาเผด็จการ
แม้ว่าจะเอาประชาธิปไตยไปชุบ
มันก็แค่ทองชุบอย่างไรมันก็ลอก
เพราะว่ามันเป็นประชาธิปไตยจอมปลอม

เพราะคงไม่ได้ยินมานานแล้วแหละ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ

เผด็จการ รัฐสภาก็มี

แต่การไปสรุปว่ารัฐประหารคือเผด็จการ

เพราะเผด็จการจริงๆเกิดจากเผด็จการรัฐสภาก็มี
และในประเทศไทยเราก็มีในประเทศอื่นก็มี
เพราะฉะนั้นจับสองอันมารวมกันไม่ได้ครับ
แป๊บเดียวค่ะคุณจตุพรท่านเสรีพิสุทธิ์และอาจารย์ปียบุตร
ดิฉันเดี๋ยวไปแน่นอนค่ะ
เชิญคุณจตุพรค่ะ เชิญค่ะ
คือผมโชคดีที่จบปริญญาเดียวนะครับ
ไม่สลับซับซ้อนเรื่องประชาธิปไตยและเผด็จการ
เสียงข้างมาก ในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ไม่ว่ารัฐบาลชุดใด ก็ต้องใช้เสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร
เสียงข้างน้อยมักจะกล่าวหาเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร
ว่าเป็นเผด็จการรัฐสภา นะครับ
และก็เป็นวาทกรรมอันนี้นะครับ
ความจริงก็ถ้าเสียงข้างมากในสภา
อาจจะกล่าวหาเสียงข้างน้อยว่าเป็นเผด็จการเสียงข้างน้อยก็ได้
แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับเราเองก็เห็นแล้วว่า
เรากำลังจะเจอนะครับสองร้อยห้าสิบรอข้างหน้าต้องการเพียงแค่หนึ่งร้อยยี่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจะอธิบายอย่างไรก็ตามนะครับ
นี่คือกติกาเผด็จการแล้วเขียนไว้แบบแก้ไขไม่ได้เลย
แก้ไขรัฐธรรมนูญแทบจะเป็นศูนย์นะครับ
เสียงของสองสภาเนี่ยยังล็อกสเปคอีกว่า
จะเป็นต้องเป็นสวหนึ่งในสามแปดสิบสี่คน
ฝ่ายตรงกันข้ามอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ล็อกกันแบบนี้เนี่ยนะครับจะบอกว่านี่เป็นประชาธิปไตยนะครับ

เดี๋ยวนะคะอาจารย์อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านเสรีพิสุทธิ์ตีดิฉันแน่นอน
เดียวไม่เกิน สามสิบ วินาที สามสิบ สามสิบนะ จับ

เคครับ คือจริงๆจะบอกว่าการเรียนเยอะเนี่ยมันเป็นประโยชน์ตรงนี้แหละครับ แค่นี้แหละครับ